พาไปที่สุดยอดทะเลแหวกแนวสันหลังมังกร
ความยาวกว่า สอง กิโลเมตรจะสวยงามขนาดไหน
ไปดูให้เห็นผ่านเลนส์ของเรา
เช่นเราบินได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นนี่นะครับ
เป็นความสวยงามของทะเลแหวกแนวสันหลังมังกรบนเกาะพลอง
หลายคนบอกต่างประเทศหรือเปล่า

บ้านเรานะครับที่อำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา
เป็นฝีมือการถ่ายภาพของคุณธีรศักดิ์ศักดิ์ศรีทวี
อายุ สามสิบสอง ปีอาชีพธุรกิจส่วนตัว
และมีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง

ค่ะเปิดอันซีนให้กับให้กับเราชาวไทยเลยนะคะ
เราไม่เคยเห็นขนาดนี้นะฮะ
เขาบอกมองแล้วจินตนาการเป็นเหมือน
สาวน้อยบริสุทธิ์สดใสนอนเปลือย
เผยโฉมงามทอดกายเป็นแนวยาวกลางผืนน้ำทะเล
แสดงว่าสูงมากเลยผู้หญิงคนนี้จริง

สีเขียวครามห้อมล้อมด้วยสายตาของหมู่เกาะน้อยใหญ่
ที่คอยระแวดระวังภัยไม่ให้ใครมาปองร้าย
โอ้โหช่างเปรียบเปลยนะ
บางคนก็บอกว่าเป็นสันหลังมังกรเป็นรูปของงูแบบนี้นะครับ

ทำให้ได้รับกระแสการตอบรับจากนักท่องเที่ยว
แล้วก็บรรดาช่างภาพทั้งมืออาชีพ
และมือสมัครเล่นเป็นอย่างมากนะครับ
นายธีรศักดิ์บอกว่าได้ใช้โดรนบินถ่ายภาพ
วัดระยะทางจากหัวเกาะจนถึงปลายสันดอนทราย

ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะไปถ่ายได้

เพราะบางครั้งน้ำทะเลคลุมมิตรถูกต้องไหมฮะ
ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมจะเห็นทะเลแหวกเห็นหาดทรายแบบนี้
ก็คือต้องไปรอดูตั้งแต่ระดับน้ำที่ หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร

แต่พอน้ำลงเท่านั้นแหละฮะสันดอนแรกที่จุดปลายสุด
จะปรากฏออกมาให้เห็นค่อยๆเผยโฉมของขาของสาวน้อยคนนี้
และหากได้ลงไปยืนจุดนั้นแล้วย่ำเดินลงบนผืนทราย
ผสมด้วยเศษเปลือกหอยไปยังจุดหมายปลายทางที่เกาะพลอง

นี่เขาบรรยายมาแบบนี้เลยนะ เออ จะเป็นบรรยากาศที่มหัศจรรย์แบบสุดๆครับ พันนาโวหารอะ
ระหว่างทางจะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มาหาหอยแถวนั้นกันด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางไปสัมผัสได้นะฮะ
โดยเลือกขึ้นเรือจากท่าเรือจังหวัดภูเก็ตหรือจากที่กระบี่ก็ได้หรือจากพังงาก็ได้นะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าเกาะยาวน้อยใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมง
ส่วนบนเกาะยาวสามารถใช้บริการเรือหางยาวจากท่าเรือต่างๆที่มีบริการหลายลำราคาแล้ว
แต่จะตกลงกันนะฮะจากนั้นก็เดินทางแค่สามสิบนาที
ก็จะพบความมหัศจรรย์ของสาวน้อยหรือไม่ก็สันหลังมังกรแบบนี้แหละนะครับ
เที่ยวที่นี่นะคุณเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่

พวกผมเคยไปนะที่เกาะยาวน้อยยาวใหญ่แบบนี้นะครับ
เขามีไปจับอะไรนะกุ้งมังกรด้วยนะ
เขามีฟาร์มกุ้งมังกรให้เห็นเลยตัวเบอร์เริ่มเลย